วันนี้ขอเอาใจคนที่ชอบทานอาหารรสแซ่บ

วันนี้เรารวบรวมมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอเรียบร้อยแล้ว
มีเมนูอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่เมนูผัดเผ็ดงูเห่า
ไปกันที่ตำบลอ่างแก้วอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เราจะได้ชิมเมนูผัดเผ็ดงูเห่าจากฝีมือของคุณชะลอค่ำคม
และคุณเล็กทูบหอมชาวบ้านของที่นี่
โดยจะเป็นผัดเผ็ดงูเห่าแบบชาวบ้าน
เริ่มจากการถลกหนังงูเห่าออกจนเหลือแต่เนื้อสีขาวตลอดทั้งตัว
นำไปหั่นเป็นท่อนแล้วนำไปสับให้ละเอียดจนเนื้อคล้ายกับหมูบด
จากนั้นพักเอาไว้ก่อนต่อด้วยนำพริกแกงแดงมาตำผสมรวมกับดีปลีและเครื่องเทศจนละเอียดได้ที่
ระหว่างนั้นให้นำเนื้องูเห่าที่สับละเอียดใส่ลงไปในกระทะที่ตั้งบนเต้าถ่านไฟปานกลาง
รวนจนเนื้องูเห่าแห้งแล้วตักขึ้นพักไว้
จากนั้นนำพริกแกงที่เตรียมไว้ลงไปผัดจนหอม
ใส่เนื้องูเห่าที่รวนแล้วลงไปคลุกเคล้ากับพริกแกงใส่เครื่องปรุงรสชาติ
จนเข้าเนื้องูเห่าและเครื่องปรุงก่อนที่จะตักออกจากกระทะพร้อมใส่ใบกระเพรา
เพื่อความเผ็ดร้อนเพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูผัดเผ็ดงูเห่ารสชาติจัดจ้านแล้วล่ะครับ
ต่อกันที่เมนูนกกระทาแดดเดียว
จังหวัดสุรินทร์ที่นี่เนี่ยเราจะได้ชิมเมนูนกกระทาแดดเดียวของคุณชาตรีจารัต
เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ปีกปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์น้ำหลายชนิด
คุณชาตรีเล่าว่าที่ฟาร์มของเขามีนกกระทาอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าตัว
เลี้ยงแบบครบวงจรตั้งแต่ออกเป็นไข่มีตู้อบออกเป็นตัว
คัดตัวผู้ตัวเมียและตัวไม่สมบูรณ์
การเลี้ยงนั้นใช้ระยะเวลาสั้นเลี้ยงง่ายโตเร็ว
และใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อยทั้งไข่นกและนกเหนือ
และเมื่อนกมีอายุได้หนึ่งเดือนก็จะจับแยกเพศ
ส่วนตัวเมียอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันก็จะเริ่มให้ไข่นานประมาณ สิบเอ็ด เดือน
สามารถให้ไข่ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ฟองต่อปีสำหรับหนึ่งตัวเลยทีเดียว
ส่วนนกกระทาตัวผู้ตัวเมียที่ไม่สมบูรณ์รวมถึงที่ปลดระวัง
จะนำไปทำเป็นนกกระทาแดดเดียวประกอบอาหาร
ขอบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยสุดไปเลยล่ะครับ
และสุดท้ายกับเมนูด้วงมะพร้าวเสียบไม้
ไปกันที่จังหวัดพยาวว่ากันว่าร้านนี้เนี่ยคนเยอะมีคนมายืนต่อแถวกันมากมาย
พอขยับเข้าไปใกล้ใกล้ก็ถึงกับบางอ้อที่เห็นคนเยอะเนี่ย
ก็เพราะเขายืนรอต่อคิวเพื่อซื้อด้วงมะพร้าวเสียบไม้นั่นเองล่ะครับ
คุณโอเล่ชัยวงศ์พ่อค้าด้วงมะพร้าวย่างบอกว่า
้วงมะพร้าวนี้ตนเป็นคนเลี้ยงด้วยตนเอง
โดยใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณหนึ่งเดือนก็สามารถนำมาขายได้
โดยจะนำมาขายทั้งปิ้งย่างรวมถึงขายแบบสดกิโลกรัมละสามร้อยบาท
ซึ่งในแต่ละวันจะขายดีมากมากส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่า
คนกินเชื่อว่าด้วงมะพร้าวมีคุณค่าทางอาหารได้โปรตีนสูง
หากได้ทานแล้วจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองล่ะครับ